จังหวัดชัยภูมินะคะตำรวจและฝ่ายปกครองค่ะสนธิกำลังร่วมกันไป
กำลังไปจับกลุ่มพระสมัยปฐุมอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นพระลูกวัดโคกบำรุงในตำบลนาคา
ขายยาบ้าให้กับเยาวชนในพื้นที่
คือเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายในกุฏิ
พบอุปกรณ์การเสพพบยาบ้าซุกซ่อนไว้ สี่ร้อยแปดสิบสี่ เม็ดไอซ์ สองจุด

พระสมัยเล่าให้ฟังนะคะบอกว่าหลังจากที่บวชเป็นพระสงฆ์

แต่ไปรับยาบ้ามาจากมหาชัยสมุทรสาครมาเสพ

แล้วก็มาถูกเจ้าหน้าที่จับกลุ่มแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวไปลาศิกขาบท
และส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ